ชวนพี่ต้นพี่เบิร์ตและคุณผู้ชมคุยนะคะ ว่า
ถ้าเกิดบ้านท่านใช้แก๊สเนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเอาถังแก๊ส
ซึ่งเป็นถังของตัวเองไปเปลี่ยนที่ร้าน
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนในลักษณะสภาพเดียวกันเนี่ยก็โอเคไม่มีปัญหา
แต่ปรากฏว่าไปเปลี่ยนถังแก๊สเนี่ย
เก่าลงเก่าลงเก่าลง

เป็นถังที่ไม่มีใครเอาแล้วเอากลับมาร้านนี้

แต่กลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสกันขึ้นชมคลิป

เก่าแค่ไหน ได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้พี่ก็เอากลับไป

พี่เปลี่ยนถังเก่าๆให้ผมว่าผมไม่เปลี่ยนที่ไหนก็เปลี่ยนไม่ได้
คิดดูว่าถังมาแบบนี้ก็เปลี่ยนแบบนี้

ไม่มีใครยอมหรอกก็เปลี่ยนตามสภาพ
แต่พี่จะให้มันเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะหรอกพี่แต่ว่าสภาพมันไม่ได้ขนาดนี้

มันก็กลมกลืนกันลูกนั้นก็กลมกลืนที่ฝาปิด
อยู่อะ เจ้าของหมดเลยพี่ดูป่ะเนี่ยเจ้าของก็มีเนี่ยเขา

น่ะเขาฝากไว้เมื่อวานมาเอาพี่จะให้ไปเปลี่ยนพี่แล้วคนอื่นมาเอาจะเอาที่ไหนให้เรา
พี่เปลี่ยนถังสภาพเก่าเก่าไว้ผมผมจะเปลี่ยนที่ไหนก็เปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้ทำสภาพนี้หรอกพี่ถังผมมาเปลี่ยนไม่ได้สภาพนี้เลย
เปลี่ยนกับเก่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเขาเอาหรอก
ผมมาเปลี่ยนเปลี่ยนแต่เก่าเก่าไป
แต่ถ้าจะเปลี่ยนแบบไม่เหมือนกันมันเป็นไปไม่
เปลี่ยนให้ได้แค่ใกล้เคียง

เคยเจอปัญหานี้กันไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ายังไง
เคยเจอปัญหานี้ไหมเอาถังแก๊สไปเปลี่ยนแล้วได้ถังเก่าแบบนี้เก่าพอไหมคะพี่เบิร์ต

คือเก่าจนอยากจะบอกว่ามันชำรุดแล้วเปล่าวะ
นี่ไงกำลังจะพูดต่อประเด็นเรื่องของการชำรุดเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะโอ้สภาพแบบนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ เรามีโอกาสไปคุยกับคุณผู้ชายที่เป็นเจ้าของคลิป
ที่เป็นลูกค้าของร้านนี้ชื่อว่าคุณสัมพันธ์ฟูวงอายุสามสิบสามปี
นี่ค่ะคือถ้าเกิดว่าใครเคยเอาถังแก๊สบ้านท่านไปเปลี่ยน
มันจะมีวิธีสองแบบนะคะสำหรับที่ร้าน
คือถ้าเกิดเอาถังเราเองไปที่ร้านไปเปลี่ยนแล้วจะได้ถังใหม่มาเลย
ก็วัดดวงเอาว่าไอ้ถังใหม่ที่ได้จะเก่ากว่าหรือใหม่กว่า

วิธีที่สองคือ ถังของเราเองนี่แหละที่แก๊สหมดนี่แหละ
เอาไปให้ที่ร้านแล้วให้ที่ร้านส่งไปอัดแก๊สที่โรงงาน
อันนี้ต้องรอต้องรอค่ะแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้
คุณสัมพันธ์บอกว่าตอนแรกเนี่ยถังแก๊สที่ผมเอาไปเนี่ย
เอาไปที่ร้านเนี่ยมันไม่ได้เก่าขนาดนี้นะ
วิธีการของผมคือผมไม่ได้ให้ทางร้านเนี่ย

เอาถังตัวเองไปเปลี่ยนถังจากทางร้าน
แล้วปรากฏว่าถังที่เปลี่ยนได้มาเนี่ย
คุณสัมพันธ์บอกว่ามันเก่าลงเก่าลงเก่าลงไม่ใช่เตี้ยลงนะเก่าลง
กระทั่งมาเป็นถังนี้เป็นใบสุดท้าย
แก๊สนี้ก็เลยเป็นถังแก๊สเจ้าปัญหาขึ้นมาทันทีเลย

เพราะคุณสัมพันธ์บอกว่าเอาไปเปลี่ยนแก๊สที่ร้านไหนเขาก็ไม่รับ
ก็เลยต้องเอากลับมาร้านเจ๊เนี่ยร้านเดิม
ทีนี้พอเอากลับมาร้านเดิมคุณสัมพันธ์บอกว่า
กลับกลายเป็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยให้รออัดแก๊ส
ให้รอเอาถังเก่าอันนี้เอาไปอัดแก๊สที่โรงงาน
ซึ่งต้องรอเพราะโรงงานปิดต้องใช้เวลารอสองวัน
แต่คุณสัมพันธ์บอกอ้าวแก๊สหมดแล้วจะใช้แก๊สที่ไหนทำกับข้าวล่ะ
นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่โตเถียงกัน

ทีนี้ลองมาฟังทางเจ้าของร้านแก๊สหน่อย
คุณสุชาดาคำกลิ่นอายุสี่สิบห้าปีค่ะบอกว่า

บอกว่าปกติทางร้านจะหาถังแก๊สในสภาพเดียวกันเปลี่ยนไปให้ลูกค้า
แต่ลูกค้ารายนี้มาในช่วงที่ถังสำรองที่มีสภาพเดียวกันหมด
ว่าถังสำรองที่มีสภาพใกล้เคียงกับถังนี้ใช่ไหม
ที่หน้าจอที่ท่านเห็นนี่แหละมันหมด
ก็เลยทำให้ลูกค้าต้องฝากถังใบนี้ไว้เพื่อรอรอเอาถังใบนี้ไปอัดแก๊ส
แต่ลูกค้าบอกว่าผมไม่มีใช้ผมไม่มีใช้
แล้วลูกค้าก็บอกกลับมาด้วยว่าร้านต้องรับผิดชอบถังเก่าด้วย ร้านต้องรับผิดชอบถังเก่าด้วย
เพราะถังนี้ผมได้มาจากร้านนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้นตามคลิปที่ปรากฏฟังเสียงเจ้าตัวค่ะ
เราก็เติมพยายามจะเติมทุกวันนี้เขามาเนี่ยถ้าสิบถังนั้นมันหมดแล้วเขาก็จำเป็นต้องฝากไว้ถ้าเราไม่มีใกล้เคียงถ้าเราให้ไปในสภาพที่ไม่เคียงไม่ใกล้เคียงกับเขาเขาก็จะต้องมาต่อว่าเราแบบนี้
ก็บอกว่าถังเขามันถังเขามันเก่าแล้วทำไมเราไม่รับผิดชอบ

เขาไปสภาพไหนเขามาสภาพไหน

แต่สภาพเดียวกันมันหาไม่ได้อยู่แล้ว

ใกล้เคียงของใครฝั่งเจ้าของร้าน
ใกล้เคียงของฝั่งลูกค้า

แต่อย่างนี้คือถ้าเอาไปเปลี่ยนกับที่ร้าน
แล้วคุณรอไม่ได้จะเอาถังเก่า
เพราะว่าต้องเอาแก๊สมาใช้